เขาบอกว่าคนที่จะรับปริญญาแต่งงานหรือว่าคนจะบวชเนี่ยต้องไม่เอาตัวไปอยู่ในที่อโคจร
ต้องไม่เอาตัวไปอยู่ในที่เสี่ยง
เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาเตรียมจะบวชแก้บนแล้ว
ปรากฏว่าไปดื่มเหล้าโอ้โหไปดื่มเยอะเลยค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยคือเขาหลับอยู่ตรงไร่อ้อย
แต่เห็นผ้าขาวนั้นไหมครับสุดท้ายเขากลายเป็นศพค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจของสภ.ทุ่งคอกได้รับแจ้งนะว่า
มีคนเสียชีวิตอยู่กลางไร่อ้อยที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
คนเสียชีวิตเนี่ยคือนายนิรุธจันทพันธ์อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงคือแดดมันร้อนมากไงเขาก็ต้องเอาร่มแบบร่มใหญ่แบบนี้ค่ะ
มากางตรงศพเอาไว้แล้วลักษณะศพเนี่ยคือนอนหงายน้ำลายฟูมปาก
ไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
แล้วก็เจอขวดน้ำเปล่าในสามขวดมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่ใกล้กับศพ
แล้วกระเป๋ากระเป๋าของผู้ตายเนี่ยยังอยู่ในตะแกงหน้ารถเลยค่ะ
ทีนี้ ถามชาวบ้านหน่อยคุณตาทงตาทงเนี่ยเป็นคนมาเจอศพตอนเย็นเมื่อวานนี้
ทงบอกแบบนี้ตาน่ะเห็นคนเมามานอนอยู่ตรงไร่อ้อยตรงนี้นั่นแหละ
ตาก็เลยปล่อยให้เขานอนไปแล้วเมื่อเช้าน่ะมีคนมาบอกตาบอกว่า
คนที่นอนอะตายแล้วตาก็เลยแจ้งตำรวจค่ะ
ทีนี้ต้องไปคุยกับแม่ของผู้ตายหน่อยค่ะคือคุณยายยุ้ยคุณป้ายุ้ยอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
ป้ายุ้ยบอกแบบนี้บอกว่าลูกเนี่ยมีอาชีพรับจ้างขับรถขับรถอ้อย
แล้วลูกดื่มเหล้าเยอะกินเหล้าประจำอะเนี่ยลูกป้าเนี่ยนะเพิ่งไปเบิกตังค์จากเท่าแก่มา
แล้วก็มาขอที่จะบวชบวชแก้บนแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีกำหนดบวช
ซื้อผ้าไตรเอาไว้แล้วนะปรากฏว่าตอนสักประมาณตีสามได้
ได้ยินเสียงลูกชายมาเรียกที่บ้านเออเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวพอเปิดประตูออกอ้าว
ไหนอะไหนอะนิรุธอยู่ไหนเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลย
ไม่เห็นลูกค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อว่า
จะเหมือนกับว่าลูกเสียชีวิตแล้วแล้วมาเคาะเรียกมาบอกแม่หรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาบอกคุณป้าว่าป้าลูกป้าเนี่ย
ตายอยู่ในไร่อ้อยนะ ตำรวจกับแพทย์เวรชนะสูตรนะคะ
ก็คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวอาจจะดื่มเหล้าเยอะด้วยตอนนี้
อากาศก็ร้อนอีกค่ะทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน
ญาติเองเนี่ยไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะคะก็มอบร่างของผู้ตาย
ให้นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ ครับ